ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ใครเห็นก็ต้องบอกว่ามันโหดเกิน

สามีที่เป็นตำรวจด้วยนะฮะ
ขับรถข้ามจังหวัด๑๕๐กว่ากิโลได้
มาเอาเรื่องเมียที่ไปงานวันเกิดเพื่อน

มาถึงเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายจนเมียเนี่ย
ฟุบอยู่กับพื้นถนนเสื้อผ้านี่หลุดลุ้ย
นั่นคือเมียนะที่นอนกองอยู่ที่พื้นอะ
แล้วก็ชากสร้อยอะไรพวกนี้เข้าไปด้วย

แต่เขาก็ไม่กล้าเข้าไปกัน เนี่ยกระตุกอย่างนี้เลย

ตายแล้ว อันนี้สามีจริงเหรอไม่ใช่โจรใช่ไหม
สามีเลยฮะและเป็นตำรวจด้วยนะฮะ
คือเป็นตำรวจเนี่ยความยับยั้งชั่งใจ
ครองสติมันต้องมีมาก

เพราะคุณเป็นตำรวจมีปืนอยู่ในมือด้วย

พอเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะจากไปเนี่ยเอาค้อนไปทุบรถเมียนะฮะ โอ้ยตายแล้ว
รถที่จอดอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
ทุบจนแบบพังเละเลยอะ มีมีคนถ่ายภาพไว้ได้ครับ อืม
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นซอยกาญจนะรุจิสาม
บ้านด่านนอกเขตเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
นั่นคือรถนะฮะคันที่อยู่ตรงสีดำนั้นไม่ใช่
แต่คือคันนี้นะฮะ เกี่ยวค้อนไปทุบ เละเลยอะ
ตีหนึ่งยี่สิบนาทีของเมื่อคืนวันก่อน โอ้โหตายแล้ว
คนก่อเหตุชื่อดาบตำรวจพงศักดิ์รจนัยพบหมู่
ที่เป็นพนักงานสอบสวนผู้ช่วยพนักงานสอบสวนของสพเมืองสตูน
นะครับส่วนคนเจ็บชื่อคุณวินาอายุสี่สิบห้าปี
นี่ฮะหลังจากที่มีพลเมืองดีช่วยแจ้งเหตุเนี่ย
ตำรวจกับกู้ภัยก็มาระงับเหตุนะครับถูกกระชากเสื้อถูกทำร้ายจนแบบขาดวิ่นไปหมดนะฮะ
กระชากสร้อยเข้าไปด้วยนะครับคือหลังจากทำร้ายเขาแล้วก็
เอาค้อนเนี่ยไปทุบรถเก๋งสีเทาของเมียจนเละทั้งคันนะครับ
กระจกแตกหมดเลยนะฮะนี่หลังจากที่ตำรวจมานะครับ
ดูสิฮะท่านผู้ชมครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับที่จับภาพ
ช่วงที่ดาบพงศักดิ์นะไป กระชาก คนเจ็บก็คือเมียของตัวเองนี่ฮะ
มุมนี้มันจะไกลไกลหน่อยนะฮะ กระชากออกมาจากรถเก๋งนะครับ
แล้วก็ทำร้ายจับหัวโขกพื้นนะฮะ จนเขาสลบแน่นิ่งไปเลยฮะ
ค่ะแล้วก็มีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือนะครับ คนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสะเดานะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุก็ถูกคุมตัวไว้ได้ตำรวจที่มาระงับเหตุ
มาช่วยเหลือเหตุนะครับบอกว่าตอนที่มาถึงเนี่ย คือทีแรกเนี่ย
ก็ยังไม่มีใครกล้าผลีผลามเข้าไปเพราะว่าดาบพงศักดิ์
พอเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเนี่ยเขาตะโกนบอกเลยนะ
บอกผมเป็นตำรวจแล้วบอกนี่เป็นเรื่องของสามีภรรยา
แต่เรื่องสามีภรรยาแบบนี้ก็ปล่อยไว้ไม่ได้อืมตำรวจบอกก็ต้อง
พยายามใช้ความรอบครอบในการเข้าไปเนื่องจากพอเขาบอกเป็นตำรวจเนี่ย
ก็เชื่อว่าต้องมีปืนติดตัวอยู่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บได้
นำตัวส่งโรงพยาบาลสะดาวส่วนดาบตำรวจพงศักดิ์ก็ถูกคุมตัวได้
นำตัวไปสพสะดาวไปแจ้งข้อหาแล้วก็ปล่อยตัวออกไปตอนนั้น
เจ้าหน้าที่ประมาณ เกือบสิบคนได้อยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจของสะดาวกับของด่านนอกมาร่วมกัน
เพราะว่าผู้ต้องหาก็ใช้ค้อนทุบรถจนพังยับเยินเลย อ่าค่ะ
พูดง่ายพังจนไม่มีสภาพชิ้นดี แล้วก็อยู่สักพักหนึ่งเขาก็เอาบัตรเจ้าหน้าที่ให้ดู
ว่าเป็นข้าราชการตำรวจอยู่ในยศดาบเนอะ ดาบ ตำรวจจำประจำอยู่ที่สตูล
เขาได้พูดอะไรบ้างไหมคะ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็คุยคือเรื่องปกติ
เป็นลูกผู้หญิงครอบครัวก็ทะเลาะกัน อะไรนะมึงโกหกกูอะไรประมาณนี้นะ
ในวาจาที่ไม่สุภาพเท่าไหร่ก็มึงโกหกกูมึงทำกับกูหลายครั้งแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เรื่องรายละเอียดตรงนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทะเลาะอะไรกันบ้างหรือว่าแยกทางกันอยู่แล้วนะ
หรือยังอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราตรวจสอบไปนะครับอาการของฝ่ายภรรยาที่บาดเจ็บอาการก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ เธอบอกว่าปมเหตุมาจาก

คุมตัวแจ้งข้อหาแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนเนี่ยวันนี้ มาพร้อมกับผู้บังคับบัญชามาพบพนักงานสอบสวน นี่ฮะ เพื่อมาให้ปาก
คำเพิ่มเติมให้ปากคำอยู่สามชั่วโมง ดาบตำรวจพงศักดิ์บอกขอให้ไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาอยู่สองข้อหาคือข้อหาชิงทรัพย์และข้อหาใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่น นี่นะฮะ ตอนนี้ตำรวจก็ ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนาทวีพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ ต้นสังกัด ให้ออกจาก
ราชการไว้ก่อนแล้วพร้อมกับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย ค่ะเอ๊ะข้อหานี่คือใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่น แต่ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้อันตรายแก่ร่างกายและจิตใจเหรอคะ อ๋อก็เป็นการแจ้งข้อหาไว้ก่อนเดี๋ยวคง ต้องรอให้ทางฝั่งภรรยาออกจากโรงพยาบาลเนี่ยแล้วคงจะเรียกมาสอบถามเพิ่มเติมเผื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม นี่นะ แต่ทางต้นสังกัดเนี่ยให้ออกจากราชการไว้ก่อนแหละ อืมค่ะ